สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่
สด ทำไมกล้องมันแปลกๆวะเนี่ย ใหม่
ให้เยอะ มันสลับกันใช่ไหม มันสลับกันใช่ไหมโอบีผิดมันสลับกันนะเอ๊ยังไง
อ๋อ นี่ต้องโสดอ๋อแล้วพี่มดใหม่ อ๋อ อ๋อ ใช่ ให้เยอะ เออ

เห็นจะไปอ่านข่าวตั้งแต่ไทยรัฐเยอะเมื่อคืนนี้
หนูกลับมาวันที่ยี่สิบเก้าอ่านข่าวสามสิบเลยค่ะ

ไอคอนพี่ชาวดูอยู่ ใช่โอ้โหคนเยอะมาก
แน่นอนวันนี้เราเข้ากลับมาสดกันปกตินะฮะเป็นวันแรกของปี น้องเมื่อวาน อืม

นะ อ๋อ เป็นไงบ้าง ดวงปีนี้ ดีไหมคะ นะครับเราทรงราศีนะ

ก็ดีเขาบอกว่าราศีที่แบบดีก็จะมีราศีเมษที่ก็ดีขึ้น
ราศีสิงศ์นี่คือราหูเข้าแต่ว่าความรักดี

ปีนี้กะว่าจะอยู่ตัวคนเดียวแล้ว

ลูกน้อง ใช่เดินที

หาเงินได้เยอะแต่โอ้โหหมดกับลูกน้องเยอะ

ปีหน้าต้องมามินิบัตรแล้วนะฮะ

แม้กระทั่งปีใหม่พวกเราหยุดกันไปเนี่ยนะฮะ
แต่ทหารเรือเขาก็ยังเดินหน้าค้นหาครับผม ร่างผู้สูญหาย
ความหวังมันอาจจะลิบหลีแต่ก็ยังมีความหวังเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องดราม่าเข้ามามากมาย
ตัวเองก็ติดตามข่าวเนี้ยนะฮะ อย่างเมื่อวานเนี้ย ใช่ค่ะ
พบทรเขายังยืนยันว่าไม่มีการเลิกค้นหาใช่ไหม ใช่เขาบอกว่าเขายังมีหวัง
เขาจะไม่เลิกค้นหาและจะไม่ลดกำลังพลในการค้นหาด้วยคือถ้านับวันอะ
วันนี้วันที่ สิบหก แล้ว คือมันเป็นแบบปฏิบัติการกันข้ามปีจริงๆนะคะ
นับตั้งแต่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงนะคะซึ่งพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
ผู้บัญชาการทหารเรือเขาก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้าจริงๆเราก็รายงานความคืบหน้ากันรายวันเหมือนกันแหละ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเหลือผู้สูญหายห้านายก็ยังคงค้นหาหาแบบทุกวิถีทางจริง
แต่คือความคืบหน้าล่าสุดก็คือยังไม่เจอแต่อย่างที่บอกว่าเขาก็จะยังไม่ล้มเลิกปฏิบัติการ
แล้วก็ไม่ลดกำลังพลด้วยนะคะถ้าดูจำนวนตัวเลขนะคะเหตุการณ์ณล่าสุดวันที่สองมกราคมเนี่ย
ยอดกำลังพลทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า นายใช่ไหมคะที่เรือหลวงสุโขทัยรอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย เสียชีวิต ยี่สิบสี่ นาย
ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะเป็นต้นเรือพลับหรือเปล่าอันนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังยังไม่สามารถยืนยันได้
เขาบอกว่าตอนนี้จะเน้นค้นหาพวกตามเกาะแก่งต่างคือมีทั้งบนน้ำแล้วก็ใต้น้ำด้วย
มีการขอกำลังหน่วยซีลอะค่ะ ให้ดำลงหาตามเกาะแก่งในพื้นที่ทั้งที่ชุมพรแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะแล้วก็ขอสนับสนุนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในการส่งกำลังไปดูแลไปค้นหาทั้งหมด ทีนี้มันมีอุปสรรคอยู่ก็คือว่าอย่างที่บอกอะค่ะ เวลาถึงหน้าหนาวอะ ภาคอื่นๆมันจะเย็นครับมันจะหนาวแต่ภาคใต้มันคือมรสุม
เพราะฉะนั้นคลื่นลมจะค่อนข้างแรงอะค่ะอุปสรรคที่เขาเจอกันก็คือเรื่องคลื่นลมแรงนี่แหละ
พอคลื่นลมแรงเนี่ยมันก็บางทีอันตรายมันก็จะเกิดขึ้นต่อให้เป็นผู้ที่ชำนาญหรืออะไรก็ตาม
มันก็เลยเป็นอุปสรรคที่ทำให้การ ค้นหาร่าง มันอาจ จะยาก แต่ ผบทรก็บอกนะคะว่า ถึงแม้ว่าความหวังบางคนอาจจะหมดหวังไปแล้วอะ ค้นหายาก มากขึ้นครับหมด
แต่เรายังขอมีความหวังอยู่ได้ไหมยังคงมีความหวังครอบครัวของผู้ที่สูญหายเองก็ยังคงมีความหวัง
คือครอบครัวของผู้สูญหายค่ะช่วงปีใหม่เนี่ย เขาไปทำบุญกันนะคือเขาไปสวดมนต์ข้ามปีกันไปกันทั้งบ้านเลย
บางบ้านบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งบ้านรวมตัวกันสวดมนต์ข้ามปี เพื่อขอพรพระขอ ให้ ครอบครัวของเขาเนี่ยกลับมาอย่างปลอดภัย ครับ อือฮึ
คือยังขอให้มันมีหวังมีความหวัง ส่วนประเด็นเรื่องของการสอบสวนเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นว่าเรือมันอับปางได้ยังไง
แล้วขั้นตอนปฏิบัติการนับตั้งแต่ที่รู้ว่าเรือมีปัญหาจนถึงขั้นการกู้เรือจนถึงขั้น มันเกิดเหตุการณ์เนี้ย
เรามีผู้สูญเสียเยอะขนาดนี้เนี่ยเป็นไปมายังไงแบบไหนบ้างพบทรบอกว่ามีการตั้งคณะสอบสวนสองชุดนะคะ
คณะแรกคือสอบสวนเรื่องเหตุผลที่ทำให้เรืออับปาง คณะที่สองเนี่ยจะสอบสวนขั้นตอนการปฏิบัติตั้งแต่มีปัญหาตั้งแต่มีปัญหาไล่ไปจนถึงตอนเรือจะจมไปจนถึงตอนขั้นตอนปฏิบัติในการกู้ชีพกู้ภัยต่างๆว่ามันเป็นไปตามขั้นตอนไหม มีตรงไหน ที่มัน บกพร่อง ใช่หรือว่ามันแบบ บกพร่องหรืออะไรลงครับ คือ หาสาเหตุ ที่มาที่ไปใช่ ผล ไหม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครับไปอย่างนั้น นะคะ
อย่างงงว่าโอ้โหขึ้นมันก็ต้องกันขึ้น๕เมตรมันมีคำถามเยอะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการแบบไปซ่อมแซมบำรุงมาอยู่แล้วก็จะมีงบซ่อมแซมบำรุงอยู่แล้ว
นะครับผม แล้วก็ ส่วนใหญ่เรือหลวงเนี่ยหรือว่าเรือรบเนี่ยคลื่นประมาณ ห้าถึงหก เมตรเนี่ยสามารถฝ่าไปได้ ปกติเลยหมดถ้าสมมติว่าไม่มีเรือตัวเรือไม่มีการชำรุดเนี่ยไม่มีรอยอะไรปุ๊บเนี่ยสามารถฝ่าไปได้เลยนะในทะเลเพราะว่าเขาใช้ในการรบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคลื่นเนี่ย ห้าถึงหก เมตรฝ่าไปได้อย่างสบายอย่าง แน่นอน คือปกติ ซึ่ง เขากำลังสงสัย
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
สำรวจใต้น้ำที่เรือจมวางแผนกู้เรือดูวิธีดูเทคนิค
แล้วก็บริษัทและงบประมาณ ที่จะใช้ด้วย ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการวางแผนให้รัดกลุ่มครอบคลุมชัดเจนก่อน
ถึงจะสามารถเริ่มปฏิบัติการดำเนินการได้นะคะ
คือไม่ใช่อยู่ดีบทจะกู้ก็กู้ได้ไหม กู้ยากครับ
มันต้องใช้อุปกรณ์มันต้องใช้เงินใช่มันต้องใช้เงิน
จะมีอยู่บอกว่าเอากู้ไปใช้ไปกู้ไปประชาชนก็ไม่แฮป
ต้องวางแผนตั้งแต่แรกให้รอบครอบเลยว่าต้องกู้แบบไหน
ขึ้นมายังไงแล้วต้องใช้เรืออะไรที่กู้ขึ้นมา
มันต้องใช้งบประมาณเยอะมากนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าหลายคนอะอาจจะไม่พอใจว่าแบบ
ทำไมถามไอ้นี่ก็ตอบไม่ได้ถามไอ้นั่นก็ตอบไม่ได้

พบทรบอกว่าเข้าใจความร้อนใจของประชาชนที่อยากได้คำตอบนะ
แต่ ข้อมูลที่จะออกมาจากกองทัพเรือก็อยากจะให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
แล้วก็ชัดเจนที่สุดเป็นข้อเท็จจริงที่สุด
ก็เลยอยากจะขอให้อดทนรอการสืบสวนสอบสวนอีกหน่อย
เพื่อที่มันจะได้ข้อชัดเจนข้อเท็จจริงที่มันแน่จริง

เพราะเป็นคนดูแลควบคุมสั่งการทุกอย่างนะ

พบทรบอกว่ายังไม่ได้คุย

เพราะว่าคนที่น่าจะรู้เหตุการณ์ดีที่สุดจริง

เพราะต้องรู้เหตุการณ์หมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะที่เราคุยกันเนี่ยเราแค่เป็นผู้ผู้รับสาร
แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยวันนี้มีผู้รอดชีวิตทุกคนจะต้องรู้ว่า

มันมีการดำเนินการปฏิบัติการยังไง
เขาถึงบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ระหว่างการสอบสวน
ว่าคือมันต้องสอบสวนทุกคนเลย
แล้วจำนวนคนก็๗๐กว่าคนมันก็เยอะ

แล้วก็ในเรือหลวงก็ไม่มีกล่องดำเหมือนเครื่องบินด้วยเนาะ ใช่
ถ้ามีเราก็จะได้ ได้แบบ เรือมันไม่มี

คือคำว่าง่ายของเราอาจจะยาก
แต่ง่ายตรงที่รู้เหตุการณ์แน่นอน

ใช่แต่ก็เราก็คาดหวังว่า
เราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน

ซึ่งอย่างเมื่อวานนี้เขาบอกคุณหมอใช่ไหมที่เสียชีวิต
แชมป์ใช่ไหมคะ หมอแชมป์

ภาพที่ทุกคนสะเทือนใจสุดคือภาพที่เขาเอาเค้กมาเป่า

แล้วคือร่างถึงบ้านเกิดแล้วคุณแม่

น้ำตาแทบเป็นสายเลือดนะ คือคุณแม่บอกว่าก็ภูมิใจนะ พ่อแม่หมอแชมป์บอกก็ภูมิใจนะที่ลูกเนี่ยมีความกล้าหาญยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่น
แต่ในขณะเดียวกันไอ้ความภูมิใจนั้นมันทำให้แม่แบบ

ร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดแม่กับพ่อมีลูกคนเดียว
แล้วเอาจริงคือกว่าจะส่งลูกเรียนจบหมอ

แต่ก็อีกหนึ่งคนเห็นไหมเผาศพปุ๊บแล้วเพิ่งมารู้ว่า

ภรรยา อันเนี้ยเออคนก็แบบ
ที่คนก็พูดถึงก็คือพลทหารจิราวัตร

ละครอีกเห็นไหมครับ เขาบอกว่านี่แหละจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยแหละ
คือแฟนสาวของพลทหารจิราวัตรทูบหอมเนี่ยเขาโพสต์ภาพจากที่ตรวจคัน
ใช่โพสต์เฟซบุ๊คเป็นสองขีด พร้อมรู้ว่า คือก่อนเสียชีวิตอะ
แกบอกว่าแกอยากมีลูก ซึ่งหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังก็คืออืม
พลจิรวัตรทูปหอมเนี่ย แกบอกว่าอยากมีลูกตอนนั้นเขามาแล้วนะ
ถ้าแกยังอยู่แกต้องดีใจมากแน่ตอนนี้กลายเป็นพ่อคนแล้วนะ
เนี่ยโพสต์แค่แบบสั้นสั้นในเฟซบุ๊ก แล้วก็ Happy Anniversary
เหงามากเลยขอบคุณที่ดูแลเขามาตลอดนะต่อจากเนี้ยเขาจะดูแลตัวเองให้ดี
เข้มแข็งให้ได้แกไม่ต้องห่วงเขานะไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์
อยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป ครับ อือฮึขอให้ลูกเป็นผู้ชายเถอะ เนี่ยอืม เนาะ
ก็จะได้แบบรู้สึกว่าเขากลับมา จริงเป็นใครก็ได้แหละ อืม
อย่างน้อยก็มันก็เหมือนตัวแทนเลยเนอะ ตรงนะมีเรื่องดราม่า
จากผู้เสียชีวิตเยอะพอสมควรอืมเยอะจริงจริงนะฮะเราอ่านปุ๊บ
เราดูละครบางทีน้ำตาไหลอ่านพวกเนี้ย น้ำตาไหลกว่าละคร ใช่
ไม่เพราะอะไรเพราะมันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นกับคนจริง
ไม่ใช่บทที่มันถูกแต่งแต้มขึ้นมาคนก็แบบคือทุกคนทำได้แค่ให้กำลังใจอือฮึ
แต่สุดท้ายแล้วคนที่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกนี้มันก็คือครอบครัวของผู้สูญเสีย
ทุกคนจริง ต้องสตรองมากๆแล้วถ้าสมมุติเราอ่านขนาดเรา ไม่ได้เป็นญาติ
เรายังรู้สึกไปกับเขาเลยว่ามันเกิดการสูญเสียแล้วเราก็เสียใจไปกับเขาด้วย
นะครับ ซึ่งตัวเองก็ได้แต่แบบเอออ่านตลอดเวลาอะขอ
เป็นกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวส่วนไทยรัฐของเราก็ยังจะนำเสนอข่าวนี้

ได้แต่ส่งกำลังใจไปนะฮะครับเราไปขอรับตรงชาติกันสักครู่วันนี้นัดแรกของการประชุมคอลโลมอร์
แต่พี่มดอะเก่งนะคือหมายถึงว่าคือไม่เคยเจอคนที่แบบว่าไม่ชอบการหยุดอะ ในตลอดคือเหมือนกับว่าอัน มันคือความสุข

ไม่ยุบมันก็มีค่าเท่ากันแล้วจะยุบเดือนนี้จะยุบเดือนหน้า
จะยุบแต่อยู่ที่ว่า หนูอยากรู้ว่าถ้าเขายุบกับ

อ้ามึงออกป่ะ
อืม นึกออกป่ะถ้ายุบก่อนถ้าสมมุติเออยุบตามนั้น
คือเขาจะมีกฎของเขาของเขาอยู่
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคอร

นายกก็ได้เข้าห้องรับรองสีเหลือง
ในห้องนั้นน่ะปรากฏว่ามีพลเอก
ประวิทย์วงสุวรรณแล้วก็คุณอนุพงศ์เผาจินดาบิ๊กป๊อก
สามปอ สามปอไง ตำนานสามปอยังมีอยู่ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ อ่าฮะ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ ครับ
สองท่านคือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณกับคุณพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเนี่ย
นั่งรอก่อนอยู่แล้วซึ่งอย่าลืมนะฮะพลเอกประวิทย์นี่คือรองนายกรัฐมนตรี
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเนี่ยคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่งอยู่ก่อนแล้ว
เนี่ย ทั้งสามคนหลังจากที่เราดูจับตามองนะ ก่อนปิดปีใหม่ ค่ะ
นายกประกาศแล้วว่าไปรักไปไปพักรวมไทยสร้างชาติ
พลเอกประวิทย์เป็นคาดิเดตนายกของพลังประชารัฐ
ผลเอกประยุทธ์เป็นคาดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติ
แต่ยังไม่มีการไปสมัครพักเพราะไปตั้งฉายาให้เขาก่อน
เขาก็เลยโกรธก็เลยน้อยใจก็เลยยังไม่ตอบวันนี้นักข่าวถามว่า
นายกงอนเหรอคะนายกกอดเหรอคะโกรธเหรอคะ
ตอบไหม งอนทุกปีจริงนะ จริง เนาะแกก็ยังไม่ตอบ
เขาจะไปสมัครเป็นสมาชิกพักเมื่อไหร่ขนาดเดียวกัน
ตอนที่เขาไปแถลงข่าวเจ็ดวันอันตรายพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
บอกผมมาพิจารณาตัวเองแล้วอายุผมเยอะไปแล้วอืม
บิ๊กป๊อกเอ๊ะแต่บิ๊กป๊อกไม่ใช่พี่ใหญ่สุดใช่ไหมเป็นคนกลางใช่ไหมคะ พลเอก คนกลาง

บอกผมอายุเยอะไปแล้วผมพิจารณาตัวเองอาจจะไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้ว

เขาบอกเขาต้องขอไปทบทวนตัวเองก่อน อันนี้คือคำตอบที่เขาพูดวันแถ ลงข่าวเรื่องจะเป็นเจ็ดวันอันตรายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับอืมฮะ อื
ซึ่งทั้งสามคนวันนี้ใช้เวลาพูดคุยกันไม่นานจากนั้นนายกเข้าไปประชุมคอรมอพลเอกประวิตรเป็นตัวแทนคอรมอกล่าวอวยพรปีใหม่นายกรัฐมนตรี
ขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็ได้ขอบคุณพลเอกประวิตรแล้วก็คอรมอพร้อมอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ
บรรยากาศชื่นมื้นดีฮะครับขนาดเดียวกัน
แน่นอนอยู่แล้วกล่าวถึงการวิเคราะห์ว่าพักภูมิใจไทยเนี่ย
อาจจะได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง หมายถึงเป็นคนคั่วจัดตั้งรัฐบาลเลย อืม
โอ้โหนะฮะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลว่างั้น
ครับเขาว่าอย่างนั้น เขาบอกแหม เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นแหละ ใจจะครับผมอืม
ใครจะวิเคราะห์ยังไงก็ได้พักภูมิใจไทยก็เดินไปแบบเนี้ย
ทำนโยบายแบบนี้เราอาจจะไม่เด่นในเรื่องของพักที่มีกระแส
ซึ่งเราก็จะเน้นเรื่องสมาชิกที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนชาวบ้าน
ครับนะฮะใกล้ชิดพื้นที่แล้วก็ได้รับความเชื่อถือจากชาวบ้าน
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าพักภูมิใจไทยเนี่ยสามารถเป็นแกนนำจัด
จัดตั้งรัฐบาลหรือแบบว่าเป็นนายกอะ
เขาบอกว่าแล้วก็ได้สอสอจำนวนมากกว่าพักรวมไทยสร้างชาติ

ค่ะ ได้ อ่ารวม เสียง
รวมเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพักพลังประชารัฐ
หรือรวมไทยสร้างชาติรวมได้เยอะกว่าพักอื่น

ยังยังรอยกนายกอีกหนึ่งสมัยนะ เราหวังว่าถ้าเราได้สองร้อยห้าสิบหรือมากกว่านั้น รอ
ก็สวท่านก็ต้องใช้ดุลพินิษฐ์ว่าถ้าไม่สนับสนุนพรรคที่ได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งของสภาเนี่ย

คือเอาจริงนะตั้งแต่ช่วงที่แบบเหมือนแบบหลังวินิจฉัยเรื่องแปดปีนายกใช่ไหมคะ
คือมินรู้สึกว่าท่าทีคุณอนุทินชิลมากชิลมาตลอดจริง
แบบเออใครจะทะเลาะกันเขาจะแหยกทางแหยกพักอะไร
ผมไม่สนใจผมเตรียมพร้อมภูมิใจไทยเตรียมพร้อมเลือกตั้งเสมอ

เขาดูเขาดูเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเขาดูแบบ สบายใจดูเออดูลอยตัวสุดจริงๆนะ ชิล
อ่าฮะ ดูอารมณ์ดี แล้วตอนนี้ ทุกคนเริ่มประกาศนโยบายออกมาแล้ว แต่หมายถึงว่า ภูมิใจไทยยังไม่ได้ประกาศ ไม่เคยเห็นเขาขมวดคิ้วเลยนะ
เมื่อวานนี้พี่เช้าดูเปิดปากกับพี่อุ๋ยก็สัมภาษณ์ประธานดาราดาราศาสตร์
เขาบอกว่าดวงเมืองเนี่ยก็คือราศีเมษตอนนี้เนี่ยมีดาวพฤหัสกับดาวราหูเข้ามา
เขาบอกว่าจะมีทั้งฝั่งเทพแล้วก็ฝั่งมารจับมือร่วมกันแล้วก็เดินทางไปด้วยกัน

เขาบอกว่าอาจจะมีพักที่เราไม่คาดคิดอะอาจจะเป็นคนละขั้วแต่ตกลงกันจับมือที่จะร่วมกัน
เป็นรัฐบาลแล้วก็เดินไปด้วยกัน และที่สำคัญคือตัวอักษรที่เขาบอกว่าน่าจะ
พอพาน ปอป่า ฟอฟัน

ใช่แล้วพี่อุ๋ยก็ถามว่าแล้วนายกของเราเนี่ย

ฟอร์ฟันนี่ยังหาไม่เจอแต่พอพานกับปอปา

พี่อุ๋ยก็ถามแล้วนายกคนใหม่ของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนพี่อ่า

ถ้าสมมุติเป็นคนเก่าต้องมีบุคลิกแบบใหม่

ตั้งพฤษภากว่าจะประกาศนายกตุลาเลยเหรอ?
ตุลานี่เราจะเห็นชัดเจนว่าอะไร
เกิดอะไรขึ้นในการเมืองบ้านเราที่มันแบบ

เขาบอกว่าเมื่อถามถึงสูตรคนละคนละครึ่ง

อะเขาก็ว่าเป็นไปได้ไหม

คุณอนุทินบอกว่าสองปีเป็นไปได้หรือเปล่า
คุณอนุทินถามว่าตรงนี้ไม่รู้ไปรู้มาจากไหน

ตำแหน่งแบบนี้มีทายาททางการเมืองได้เหรอ

ตนไม่ขอเป็นทายาทใคร
จะเป็นอะไรก็ทำด้วยตัวเอง
ที่สำคัญเราไม่ได้เลือกหรือแต่งตั้งตัวเอง
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องผ่านไม่รู้กี่ด่าน
โดยเฉพาะความต้องการของประชาชน

ดังนั้นสิ่งที่ดูแล้วไม่เกี่ยวกับการทางเดินของเราเนี่ยเราก็ไม่คิด
ตอนนี้คิดว่านโยบายดีแล้วหรือไม่

ชั่นจะดูชัดเนี่ยหลังแปดกุมภา เขาบอกตอนนี้ค่าตัวพุ่งมาก ที่ได้ยินมา

คือเขาแฉเรื่องตู้ห่าวข้ามปีเลยนะ

เออทั้งข้อความทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปวิดีโอคือแบบ
คือไม่ปล่อย ไม่ปล่อยจริงๆแล้วไม่รู้สึกว่ามันน่าจะลากยาวต่อไปเรื่อยๆ ฮะ
บางคนบอกว่าอันนี้จะเป็นจุดจบของตู้ห่าว
หรือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการขุดทุนต่างชาติสีเทา

ก็ได้ออกมาเปิดเผยจากที่เพจคุณชูวิทย์เนี่ยเขามี
การอุ้ยนี่นี่มีการออกมาโพสต์คือคุณชุวิตเนี่ยฝากถึงนายกด้วยนะ
ฝากถึงนายกฝากถึงพบตรเลยว่า
คือก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณาแล้วล่ะจากข้อมูลที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือมันต้องเอาจริงเอาจังหนึ่งต้องตรวจสอบสอบสวนอย่างเอาจริงเอาจังอ่า
คุณต้องดูด้วยในฐานะนายกก็คือต้องดูว่าจะทำยังไงกับปัญหานี้
ในฐานะพบตร ระยะเวลาการดำรงตำแหน่งมันก็ไม่ได้นาน
แต่ก็ต้องเลือกว่าจะเลือกตัดนิ้วร้ายบางนิ้วหรือจะเลือกยังไงแบบไหน
เพราะว่าคุณชุวิต บอกว่าเคส นี้เนี่ยเป็นคดีระดับชาตินะฮะ แต่ เออใช่

ใช่แล้วคุณชุวิตทิ้งท้ายว่าซึ่งท่านจะเลือกทางไหนก็ได้
แต่อย่าลืมว่ามันก็จะเป็นผลงานที่ประชาชนจดจำท่านไปตลอด

คือแบบโอ้โห ฝากไว้อย่างนี้เลยทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยบอกเลยนะคะว่าไอ้เรื่องโพสต์คุณชูวิทย์ที่บอกว่า
ไม่มีบ่อนในกรุงเทพแล้วก็โพสต์ภาพในบ่อน
ในสี่ภายใต้เครือข่ายจีนเทาของนายตู้หาว่า
เงินไทยนี่กองเต็มเคาน์เตอร์แรกชิปไปหมดเลย
แล้วกล้องก็ระบุวันที่ก่อนเกิดเหตุที่ผับจินหลิงแค่หนึ่งอาทิตย์
ถ้าจำได้เรื่องทุนจีนสีเทาเนี่ยมันแดงออกมา

ก่อนที่จะลามไปที่อื่น
ไปย่านรัชดาไปถึงตู้หาวไปถึงการอุ้ย
รวบรวมส่วนที่กำลังกันยึดทรัพย์เป็นร้อยล้านพันล้านของตู้ ห่าวถูก ไหมคะ อืม อืมอืม ถูกต้องครับ
กรณีนี้เนี่ยคือโฆษกสตชบอกว่า
ก็เป็นข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับการโพสต์ภาพบ่อนครั้งก่อนๆของคุณชูวิทย์

สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็รายงานข้อเท็จจริงให้ทราบโดยเร็ว
เพราะว่าถ้าจำได้คือตอนผบตรเข้ามาตำแหน่งดำรงตำแหน่งแรก
ท่านบอกว่าตั้งแต่ผมดำรงตำแหน่งมา
ไม่มีบ่อนแต่เขาบอกว่าตั้งแต่เขาดำรงตำแหน่งพบตร.
ซึ่งวันนั้นคุณชัชชาติก็ยืนอยู่ข้างท่านชัชชาติ
ใช่ค่ะนะซึ่งก็เลยบอกว่าผบตรบอกว่าไปตรวจสอบเลย ครับผม
แล้วรายงานข้อที่จริงให้ทราบเร็วที่สุด
ส่วนภาพและข้อความที่เกี่ยวกับบ่อนการพนันทุนจีนสีเทา
เพิ่มเติมที่คุณชุวิตโพสต์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย
พบตรก็มอบหมายให้ตรวจสอบเพิ่มเติมทุกภาพ
ทุกข้อความทุกประเด็น

โพสต์เรื่องหลานตู้ห่าวโพสต์ถึงนายตู้ห่าวโพสต์

เขาทำอะไรก็ได้ยังไงก็รอด
ไหนจะมีคลิปที่ทำร้ายกันเองอะไรอย่างนี้อีก
คือมันออกมาหมดเลยใช่ ซึ่งผบตรก็ย้ำกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยว่า แล้วเขาบอกถ้าไปที่ภูเก็ตนะ
ต้องทำคดีนี้แบบตรงไปตรงมา
ถ้าเจอเจ้าหน้าที่หรือบุคคลไหนที่ทำผิดกฎหมาย
จะเป็นให้การช่วยเหลือสนับสนุนปล่อยประละเลย
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องในการปกปิดซ่อนเร้นทำลายพยานหลักฐาน
ให้สืบสวนรวบรวมหลักฐานตามอำนาจหน้าที่ให้หมด
รายงานข้อเท็จจริงให้ครบให้กับสตช.
เพื่อพิจารณาในการดำเนินการ ย้ำย้ำแบบนี้ว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับ อืม
ไม่มีนโยบายให้มีบ่อนการพนันหรืออบายมุกทุกชนิด
ถ้าพื้นที่ไหนหละหลวมหรือละเลยต่อนโยบายก็จะต้องรับผิดชอบ
ย้ำอีกว่าไม่เคยนิ่งดูดายนะก็มีการตรวจสอบแบบจริงจังทุกประเด็นนั่นแหละ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบสืบสวนรวบรวมหลักฐาน
ถ้าเจอว่าตรงไหนผิดก็จะดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
และถ้ามันเชื่อมโยงถึงเจ้าหน้าที่จะดำเนินการทั้งทางอาญาวินัยและปกครองอย่างเด็ดขาด
อันนี้ถือว่าโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาชี้แจงในนามของผบตร.

และต้องตรงไปตรงมาถ้าเจอตรงไหนเจอแบบเจ้าหน้าที่แค่มีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนข้องอะไร

คือที่ท่านบอกว่าเออสนชเนี่ยไม่ได้มีนโยบายในการให้มีบ่อน
คือมันก็ไม่มีอยู่แล้วนโยบายนี้แต่มันมีคนปล่อยให้เกิดขึ้นหรือเปล่า
อันนี้คนละเรื่องกันนโยบายไม่มีแต่ว่า ปล่อยประละเลยให้มันมีไหมล่ะ
เขาบอกตำรวจไม่รู้แต่มอเตอร์ไซค์รับจ้างรู้
นี่ไงคนแถวนั้นเขารู้กันหมดแล้วทำไมตำรวจไม่รู้อะ

หวังว่าคำมั่นที่ให้มานี้น่าจะดำเนินการตรวจสอบกันอยู่อย่างเข้มข้นและจริงจัง

แล้วก็เขาก็มีทีเด็ดคือมีคลิปมีภาพเนี่ย

เห็นนายตู้ห่าวเห็นหลานนายตู้ห่าวอยู่ในบ่อน
ก่อนที่จะตำรวจจะเข้าไปนะฮะ

ดูคุณชีวิตนี่ยิ่งกว่ามหากราบอีกตอนนี้ จริง

ใช่เขาบอกว่าเขาไม่ปล่อยแน่เรื่องนี้

เขาบอกว่าถ้าอีกฝั่งไม่เจ๊งผมก็เจ๊ง

แล้วคุณสันทนะตอนนี้สงบเลย

เพราะว่าคุณชุวิตเขาก็จะเล่นเป็นแบบว่าหน่วยงาน
แต่ละหน่วยงานเป็นสเต็ปแต่ละวันไปว่า
วันนี้เล่นอะไรเล่นปปงหรือว่าวันนี้เล่นผบตร.

ถูกแล้วเดี๋ยวนี้พบตรแป๊บเดียวเปลี่ยนแป๊บเดียวเปลี่ยน
ใช่เพราะว่าหลักหลังเท่าที่เราเห็น

ที่เวลาเขาขึ้นกันตามลำดับขั้นอะไรอย่างนี้
เอาละวันนี้สาวสอง
จะเกิดขึ้นแถวบ้านตุ๊กกี้เนาะ

ไม่ใช่ที่บ้านดุมย่านวังสามหมออุดรธานี

คือนายกติกาขอสงวนแล้วกันนะฮะนามสกุล
เป็นผู้บาดเจ็บแล้วก็ได้รับความเสียหายเนี่ย

จากที่เข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ย่านวังสามหมออุดรธานีเนี่ย
แล้วก็ถูกกาดที่ร้านเนี่ยรุมทำร้าย

ถ้าคุณดูจากข่าวเย็นคุณจะรู้แล้ว
ว่าคิดว่าไปทำอนาจารย์ผู้ชายในห้องน้ำ

ไปทำอนาจารย์ผู้ชายในห้องน้ำนั่นโดนขนาดนั้นเลย

เมื่อไปถึงก็ดื่มสนุกสนานกันตามปกติ
แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสอง

เมื่อสักครู่นี้สภาพหลังจากที่โดนทำร้ายนะครับ
จากนั้นเนี่ยตนทราบว่าเพื่อนของตนเนี่ยที่มาเต้นกับตนเนี่ย
คือเพื่อนนางอะไปทำอนาจารย์ผู้ชายในห้องน้ำ

กาดจึงเดินมาต่อว่าตนกล่าวว่าเนี่ยทำไมไปทำอนาจารย์ผู้ชาย
ซึ่งตนก็ได้ปฏิเสธไปเพราะว่าเพื่อนทั้งหมดเนี่ย
รวมถึงตนเนี่ยยังไม่ได้แปลงเพศ

นี่ขนาดเช็ดแผลเช็ดอะไรแล้วคือยังแบบ โอ้โหนี่สภาพ

ส่วนสาวประเภทสองที่ไปทำอนาจารย์ผู้ชายในห้องน้ำก็ถูกกล่าว
กาดเนี่ยกล่าวตักเตือนด้วยเหมือนกัน
กระทั่งนางก็จะย้ายร้านจะย้ายร้าน

แต่มาเจอเพื่อนพอดีจึงตัดสินใจกลับไปที่ร้านใหม่
โดยขณะที่กลับเข้าไปในร้านกาดบอกไม่ให้เข้า อืม
โดยอ้างว่ากลุ่มนี้อนาจารย์ผู้ชาย
ซึ่งตนก็ปฏิเสธไปแล้วหลายรอบว่าเฮ้ย

แต่กาดไม่ฟังจากนั้นก็มีปากเสียงกันนะฮะ
แต่ตนเนี่ยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้เพียงว่าตัวเองเนี่ยถูกกาดดึงเข้าไปทำร้ายร่างกายจนล้มลง
จากนั้นกราดคนอื่นก็ลงมากระทืบนางค่ะ
โอ้โหเหมือนนี่เหมือนมอไซคว่ำเลยอะนะ
ทืบซ้ำเพื่อนของตนเนี่ยก็ต้องไปช่วยลากออกมา

สามแสนมันกูไหมล่ะมันก็ได้ตั้งทัศนคติกูจะแจ้งให้หมดเลยตั้งทัศนคติแต่ละคนมันเป็นยังไง มา กานาลุม นี่ฟังพี่นะพี่ไม่ได้ปกป้องคือให้ไปแจ้งความ เออใจ เข้าใจพี่ไม่ได้บอกว่าแต่อยากรู้คำว่า
ใช่เป็นเพื่อนกันจริงแต่ว่ามาคนละกลุ่ม
ไม่ได้นั่งโต๊ะเดียวกันเลย หนูมากันสี่คนจองแค่สี่
คนการจองโต๊ะก็มี มีการจองโต๊ะสี่คน แล้ว

คืออีกต่างหากแต่เขาก็ไม่เชื่อเขาก็บอกเรือไม่ไม่ไม่เนี่ยพวกนี้แหละ
พวกนี้ทำอนาจารย์ในห้องน้ำเกงในก็ไม่ใส่ชอบเปิดกระโปรงนั่นนี่
ชอบเมาแล้วก็เต้นยั่วเมาจริงยอมรับว่าเมาเมากันเกือบหมดเลย
แต่มันก็ยังพอมีวิดีโอเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ที่
แล้วมีเพื่อนคนอื่นในในกลุ่มสี่คนนี้มีใครโดนหนักที่สุด

ไม่คือดูเมื่อกี้ที่เห็นแบบคือแผลที่หน้าก็ว่าหนักแล้วแผลที่ขาค่ะ
คือแผลแบบนั้นคือมันต้องถลอกแบบถลายไปกับพื้นใหญ่ คือต้องมีราก
มีลากพื้นหรือไม่ก็ล้มลงไปด้วยความแรงแล้วก็ถลายไปกับพื้นเลยอะ
ซึ่งเช้าวันต่อมานะฮะ
ตนตัดสินใจทักไปในเพจของร้าน
ว่าจะรับผิดชอบตนยังไงอืม
เนื่องจากตัวเองเนี่ยบาดเจ็บบริเวณหน้า
กระดูกหักจนต้องแก้จมูกใหม่โอ้โห
เนื่องจากตนเนี่ยเพิ่งไปแก้มาเมื่อหกเดือนก่อน
ค่าใช้จ่ายก็ราคาสูง
ทางร้านแจ้งมาว่าตนกับเพื่อนต้องจ่ายคนละสองหมื่นบาท

เนื่องจากไปทำให้ร้านเนี่ยเกิดความเสียหาย
พร้อมบอกว่าถ้าอยากจะเข้ามาดูกล้องวงจรปิดก็เข้ามาเลย

ซึ่งไม่มีคำขอโทษใดจากร้านนะฮะ
นี่ไง ร้านก็รับความเสียหายจากการกระทำของลูกค้า
จึงแจ้งความเพื่อเรียกค่าเสียหายจากการกระทำครั้งนี้
ฝ่ายละสองหมื่นผู้กระทำความผิดเข้ามาที่สอนอได้เลยครับ
โอ้โห ดูจากแผลแล้วไม่เหมือนการทะเลาะวิวาทเลยอะ
เหมือนแบบเหมือนเจออุบัติเหตุแบบหนักเลยอะฮะ
เพราะหน้าตาไปหมดเลยแล้วก็มีแผลที่ขาอย่างน้องมิ้นว่าด้วย

เพราะฉะนั้นต้องมีการแบบโดนทำแบบรุนแรงแล้วก็ล้มไปที่พื้น
แล้วก็หน้าไปถลายกับพื้นตัวไปถลายกับพื้น ก็แจ้งความแหละ
ต้องแจ้งความอย่างเดียวอันเนี้ยอืมต้องแจ้ง ความครับอืม
ให้กฎหมายจัดการจริงมันควรจะให้กฎหมายจัดการตั้งแต่แรกอะ

ถูกต้อง คือคือถ้าเขาต่อให้เขาทำผิดจริงหรืออะไรก็ตามนะคะอือฮึ

อย่างที่น้องมิ้นถามว่ามันอนาจารหรือเปล่า เออคือคือเขายังไงที่เขาบอกว่า

แต่ก็มีกลุ่มสาวประเภทสองหลายคน

ไม่ให้เข้ากาดไม่ให้เข้าก็เลยเป็นเรื่อง
แต่ประเด็นก็คือจะไปตีใครแบบ มันก็ไม่ได้ไง
ถูกแต่ก็มีคลิปออกมาว่านั่นแหละ
เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดมีอยู่แล้วน่าจะหาคนที่ทำกระทำผิดจริงได้ ค่ะ
แต่จริงแล้วอากาศก็น่าจะแค่ตักเตือนอย่าลงไม้ลงมือกันขนาดนี้นะ
ช่วงปีใหม่ไปเที่ยวก็อยากมีความสุขกันทุกคน จริง
มาถึงเรื่องราวของพยาบาลสาว

เลยโดนแล้วครับตอนนี้สั่งพักงานพยาบาลสาวดกเบียร์โชว์

ประหลัดไปเมืองนอกยังบอกว่าสุดจัดนะครับ นี่ฮะดกเบียร์กลางวอร์ดเลย เออ
จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอของสาวคนหนึ่งครับแต่งกายชุดพยาบาลนะครับ
แล้วก็แขวนป้ายชื่อที่คอส่วนในมือถือขวดเบียร์นี่ครับ
ในในห้องลักษณะคล้ายที่ทำงานในโรงพยาบาลจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
ต่อมาเนี่ยทราบภายหลังว่าพยาบาลดังกล่าวนะครับ
เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ล่าสุดนายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ผู้แทนสภาพยาบาลประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
เบื้องต้นทางโรงพยาบาลเอกชนที่ปรากฏในภาพได้สั่งพักงานฮะ
พยาบาลแล้วก็ที่ปรากฏในคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนภาพคลิปอื่นนะครับ
ที่ปรากฏเนี่ยพนักงานและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั่งรับประทานอาหาร
แล้วก็มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างการอ่า
ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับโดยจะเรียกบุคคลพนักงาน
พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ของโรงพยาบาลเอกชนที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
มาสอบสวนนะครับเมื่อสอบสวนแล้วพบว่ามีความผิดจริงเนี่ย
ในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในสถานพยาบาลจะมีความผิดตาม
พรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
พระนครศรีธุยาเนี่ยจะดำเนินการต่อไปนะครับส่วนการแต่งกายชุดพยาบาลนะครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทางสภานะครับพยาบาลเนี่ย
จะเข้ามาดูแลดำเนินการในส่วนนี้ต่อทั้งนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่า
พยาบาลสาวนะครับคนกล่าวเนี่ยที่ปรากฏอยู่ในคลิป
หลังจากมีภาพคลิปหลุดแพร่สะพัดออกไปก็เกิดความเครียดครับ
โดยพยาบาลสาวคนดังกล่าวเพิ่งเรียนจบมาได้หนึ่งปี
แล้วก็เข้าปฏิบัติงานในโรงพยาบาลเอกชนครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับผม
บอร์ดอะถือหมดคราวนี้เขาก็เลยเฮ้ย

แต่ปรากฏไปโรงพยาบาลเอกชนเพราะฉะนั้นเนี่ย
คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือเจ้าของโรงพยาบาล เนี่ย ครับ
เบียร์ไม่พอคงต้องขอเบิ้ลระดับตัวแม่คอแข็งอยู่แล้ว

ก็เห็นใจพยาบาลเขาทำงานหนักกันมาให้เขาผ่อนคลายบ้างไม่ได้หรือยังไง
จริงมันได้นะคะถ้าเขาจะผ่อนคลายแต่ด้วยชุดและสถานที่
ที่มันไม่เหมาะสมและมันไม่ได้คุณกินเหล้าในโรงพยาบาลมันไม่ได้ไง
ถูกไหมไหนจะชุดที่มันเป็นชุดเครื่องแบบอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย
ตามกฎหมายเนี่ยเจ็ดสถานที่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แค่เจาะจงว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนอย่างเดียวแต่มันคือสถานที่ที่มันระบุเอาไว้
ในกฎหมายอะ นะฮะมีวัดมีวัดนะฮะสาแล้วก็สถานีบริการสาธารณสุข ครับผม
คือมันไม่ได้ไงคะเพราะว่าเพราะงานที่คุณทำมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของคน
คนดูคลิปมันไม่รู้หรอกว่าคุณเลิกกะคุณออกงานคุณเลิกงานแล้วหรือยัง
แต่คุณอยู่ในเครื่องแบบคนก็เข้าใจว่าคุณกินเหล้าในเวลางาน
คุณก็อารมณ์ดีกำลังกินเหล้าอย่างนี้ออกไปให้บริการไปรักษาประชาชนหรือเปล่า
อืม อ่า เขาก็สงสัยกัน ทางที่ดีย้ำไว้แบบนี้ว่าโซเชียลน่ากลัวนะคะ
น่ากลัวจริงจริง ใช่นะฮะปั๊มน้ำมันก็ปั๊มน้ำมันก็ดื่มไม่ได้นะฮะ
น้ำมันเขาไม่ขายด้วยห้ามขายห้ามดื่มห้ามอะไรด้วยเพราะมันอันตราย แต่ก็เห็นนั่งดื่มมันเนาะ
ค่อยรวมตัวกันเนอะ กินมาม่าเออหมดเออ นับภาษาอะไร พระยังกินเบียร์ในวัดเลย เออ

เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามีคนไข้โคม่าอยู่กี่คน
ครับ แล้ววอร์ดนั้นถ้าเรายิ่งแบบว่า

คือจริงถ้าออกกะแล้วแล้วจะกินทั้งวอร์ดก็เปลี่ยนชุดค่ะ

ไปกินที่หอพักหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป

เรื่องนี้ทุกคนรู้จักสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันหรือยังคะ?นี่ไง

ซื่อ ใช่สถานีกลางบางซื่อเขาเปลี่ยนชื่อ

แล้วก็จริงเส้นทางจากบางซื่อไปสามสายอะ

รู้สึกว่าจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาสวยอะ
แต่แปลออกมาก็คือเหมือนเส้นทางสู่เมือง

เปลี่ยนชื่อหมดเลยทีนี้ไอ้เปลี่ยนชื่อเนี่ยไม่เท่าไหร่

เขาบอกแพงเหรอ สามสิบสามล้านกว่าบาท

มูลค่าโครงการการเปลี่ยนชื่อ
และตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ที่
นั่น โอ้โห ฮะ คนถล่มเละ
คนถามว่าหนึ่งเปลี่ยนป้ายมันต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอสามสิบสามล้าน อืม
เงินภาษีเนี่ยของประชาชนที่เอาไปเปลี่ยนป้ายเนี่ย
ทำแล้วประชาชนได้ความสะดวกสบายอะไรจากการเปลี่ยนป้ายไหม เออ อืม
และสามคือมีการแจกแจงชี้แจงหน่อยไหมว่า
คุณใช้ สามสิบสาม ล้านนี้กับอะไรบ้าง มันแพงขนาดนั้นเลยหรือ
จากคำถามของประชาชนสู่คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะบอกว่า
สั่งการลงมาแล้วให้ประหลัดกระทรวงคมนาคมไปตรวจสอบเลย
เพราะเขาเองก็มองว่าแพงจริง
แพงคุณศักดิ์สยามคุณอนุทินยังออกมาประสานเสียงกันเลยว่าเออแพงจริง
ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม ลองฟังหน่อยสิ เออมีไหมมีไหม
ท่านปลัดไปตรวจสอบแล้วนะครับ แต่ว่า ป้ายมันใหญ่นะ ก็เดี๋ยวดูนะครับ ว่าว่า ไอ้ราคากับปริมาณงานเป็นยังไงนะครับเพราะมันเป็นป้ายแบบพิเศษ ตัวหนังสือใหญ่ๆที่เห็นเนี่ย นะ อันนี้คือป้ายข้างหน้าอย่างเดียวหรือว่าเป็น ทั้งหมดเลยทั้งหมด

ที่จริงแล้วคุณศักดิ์สยามก็บอกเนี่ยมันก็ต้องมีการชี้แจงกันลงมาเหมือนกัน
สิบสามล้านบาทกับการเปลี่ยนป้าย

ไม่นะมด ใช่เมื่อกี้ดูตัวหนังสือนิ่งมากนะ ไม่มี ขยับขยืสามสิบสามล้านเลยเหรอ คือหรือว่าหรือ

ไม่ก็ไม่น่าจะ เนี่ยเอาดู
ดูสัญญาใหม่อะเนี่ยเป็นแค่เนี้ยเปลี่ยนแค่เนี้ย

ล้านที่มาทำเลเซอร์มาทำตึกแบบโอ้โห

ถ้าสมมุติสามสิบสามล้านอะเราขายโฆษณาไปเลยป่ะ

แต่เอาเป็นว่าเจ็ดวัน
คุณศักดิ์สยามบอกว่า เจ็ด วันต้องรู้ผลว่าสรุปคืออะไร
ยังไงก็ตามเรามีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินอยู่
เพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องกลัวผิดคือผิดถูกคือถูก
นี่ไง งานโครงสร้างงานสถาปัตย์งานออกแบบ
งานติดตั้งหรือถอนวัสดุเนี่ย สามสิบสาม สามสิบ

เหมือนที่แบบว่ามันทะลุออกมา

เคยเห็นไหมที่เป็นทะลุออกมาเดี๋ยวมันจะมีแล้วในเมืองไทย
กำลังเข้ามา อย่างนั้นอะทั้งชุดเลยอะ

ของจีนก็จะเป็นมังกรวิ่งออกมา

ของเรา ของเราไม่มีอะไรวิ่งเลยนะ ยี่สิบกว่า

ทั้งคุณศักดิ์สยามและคุณอนุทินประสานเสียงกันแล้วว่า
ผิดว่าไปทำผิด ผูกว่าไปตามผูกครับ
ถ้าผิดจริงนอกจากจะถูกสั่งยกเลิกแล้ว

โฆษณาได้อีก แล้วขายโฆษณาได้อีก

คนไปเขาเรียกว่าไปท่องเที่ยว

เผื่อเขาดูข่าวใส่ไข่เอาไอเดียพี่มดไปค่ะ
แป๊บเดียวปีนึงก็คืนละทุนแล้ว ใช่หรือไม่ติดต่อให้หมดก็ได้ยี่สิบเอง
ไม่แต่ยี่สิบอาจจะเล็กกว่านี้อันนี้อาจจะใหญ่มันคงจะใหญ่มากนะ เออเออ
ลองดู แต่อย่าสามจุดสามล้านแล้วเป็นแค่ป้ายสแตนเลสไม่ต้องหรอก
ใช่สะท้อนพระอาทิตย์เงาดีนะฮะ ครับผมวิ่งนี่
ตรวจสอบเจ็ดวัน นะคะ พักกันก่อนดีกว่าไหม ครับผม ครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่แขนต่อครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
เอาละปีใหม่หลายคนตอนนี้ต้องยอมรับ เรารู้จักอุทยานมากขึ้นนะ

ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นเด็กลุกยุคใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแคมปิ้ง

แล้วอากาศมันเหมือนรู้เนอะมาทำงานวันแรกปุ๊บมันร้อนขึ้นปั๊บเลย
ดูมันรู้นะเวลามันไปเที่ยวอะในอากาศดีดี
เขาบอกว่านครพนมเนี่ยห่มผ้ากันเลยนะ
ใช่ครับเหนือกับอีสานนี่คือโอ้โหหนาวได้ใจเลย
แล้วปีนี้อีสานหนาวกว่าเหนือ

ถูกต้องนะครับผมม่อนแจ่มนี่สิบองศา
เพื่อนพี่ไปเวียดนามบอกโอ้โหนึกว่าไปยุโรป
มันหนาวมาก จังหวะลมพัดลงมาทางนี้ด้วยเหรอมั้ง เขาบอกเวียดนาม
ตรงไหนรู้ไหมเวียดนามหนาวกว่าฮ่องกง
อันนี้พีคนะ อันนี้พีคนะ
แต่ปีนี้เขาบอกว่าหนาวสุดคือหนูไปเกาหลีอย่างเงี้ยคน
คนเกาหลียังบอกเลยว่าปีนี้หนาวกว่าปกติอ่า
เมื่อก่อนมันดาเลคือมันอยู่ติดกับภาคเหนือเราใช่ไหมมันดาเลเมื่อก่อนนี่คือจะต้องแบบ ตามโรงแรมมีฮีตเตอร์อะน้องคิดว่ามันจะ หนาวแค่ไหนอะ ทุกวันนี้เหรอเขาบอกว่าลาวหนาวกว่าอ่าอ ม โอเคื อืม
เพื่อนพี่โจโจ้อย่างนี้มันบอกหนาวลาวหนาวใช้คำว่าหนาวเลย
อาจจะมินว่ามันคือทิศทางไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรทิศทางลม
พวกแบบยอมกดอากาศยอมความเย็นจากจีนที่มันจะพัดลง

อังกฤษอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะแองจี้กำลังอยู่อังกฤษ ใช่
เดี๋ยวให้นางกลับมาแล้วว่าพายุหิมะเนี่ยเป็นยังไง
แต่ขณะเดียวกันวันนี้ศูนย์ปฏิบัติการอำนวยความสะดวกดูแลช่วยเหลือ
แล้วก็ให้บริการประชาชนช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่แล้วก็เทศกาลสงการปี
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสรุปยอดสถิติ
นักท่องเที่ยวเข้าท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติในช่วงเทศกาลปีใหม่สี่วันนะ
อืม มีคนไปทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบห้า ว้าวโอ้โห
รายได้สะสม สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าพันสี่ร้อยสิบห้า บาท โดย ห้า อันดับแรกเนี่ย

ไปเขาใหญ่นี่เหมือนไปเมืองนอกจริงๆที่นครราชสีมา นักท่องเที่ยวในหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสองคน นะฮค่ะครับผม
แล้วก็ไปอุทยานแห่งชาติคลองราน อุทยานแห่งชาติคลองรานเนี่ยอยู่ที่กำแพงเพชรฮะ แปดพันหกร้อยยี่ อืม ฮะ
คน แล้วก็อุทยานแห่งชาติภูชีฟ้า ที่เชียงรายเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
อันนี้คือส่วนใหญ่จะไปเที่ยวเหนือกันหมดเลยเนาะ
ไปสัมผัสบรรยากาศกัน ขณะเดียวกันหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ก็เปิดว่าอุณหภูมิบนดอยอินทนนท์เนี่ยก็หนาวอย่างต่อเนื่อง
ส่วนที่ยอดดอยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่บริเวณกิวแม่ปาน
จุดชมวิววัดได้สามองศา แล้วก็มันเกิดเหมือยขาบเนี่ย
บริเวณยอดดอยเนี่ยสามวันติดเลยสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยลดลงเล็กน้อย
เพราะสิ้นสุดการหยุดยาวแล้วโดยสถิตินักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย
แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวไทยเนี่ย หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ คน มีชาวต่างชาติเริ่มเดินทางมาแล้วนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย
คน แน่นอนวันนี้เชียงใหม่ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวตามจุดต่างเนี่ย
ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่ยังค่อนข้างคึกคักอยู่ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเช่น
ตลาดต้นลำไยตลาดวโรรสคนไปซื้อหมูทอดกันเนาะ เนาะตลาดต้นพยอมตลาดธานี นะครับ ว้าว พริกหนุ่มนะ
รวมถึงตลาดสดยามเช้าแต่ละอำเภอเนี่ยนี่คนเริ่มกลับไปโหยหาบรรยากาศเดิม
เหมือยขาบ นะฮะโอ้บรรยากาศตอนเด็กๆนี่คือเราจำได้เลยว่า ค่ะ
ต้องใส่เสื้อกันหนาวไปโรงเรียนแบบเกือบทุกวันในเดือนธันวาอะไรประมาณนี้
มิ้นท์น่าจำได้ว่าใส่ผ้าพันคอ ช่วงแบบคริสต์มาสปีใหม่มาช่วงสอบ midterm ไหม อ่า
ครับผม เนาะตอนนี้ก็คือ ศูนย์จ้ะ

อีกห้าวันคนจีนจะมากันแล้ว

ทัวร์จีนจะเริ่มมากันปุ๊บ

เราเตรียมตั้งตั้งรับกันหรือยังว่า ครับ

จนวันนี้ก็คุณหมอยงก็ออกมาพูด

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางที่ดีที่สุดเลยเนี่ย
พวกเรากันเองเนี่ยคนไทยที่ไปเที่ยวมา

อันนี้น่าจะเป็นห่วงมากกว่า
ที่คนจีนจะเข้ามาเพราะว่าหมอยงเนี่ยเขาเตือน
เปิดประเทศเนี่ยต้องเข้มตรวจโควิด
ป้องกันสายพันธุ์ใหม่ระบาดในไทยนะครับ
วันนี้ครับมหาศาสตราจารย์นายแพทยงนะครับ
ผู้วรวรรณนะครับผมหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะด้านทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์นะครับคณะแพทยศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ตั้งแต่สายพันธุ์อังกฤษหรือว่าอัลฟ่าที่รู้จักกัน
เริ่มจากอังกฤษก่อนในปลายปี สองห้าหกสาม จำกันได้นะครับ
และถึงแม้ว่าเราปิดบ้านปิดเมืองไปเนี่ยมีการกักตัวผู้เดินทางเข้าประเทศถึง สิบสี่ วัน
ในที่สุดเจ้าสายพันธุ์นี้เนี่ยก็มาระบาดในบ้านเราในเดือนมีนาคม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ หนึ่ง ปีผ่านไป
เช่นเดียวกับสายพันธุเดลต้าที่โอ้โหอันนี้มาแบบหนักหน่วง
แล้วก็น่ากลัวมากมากสำหรับเดลต้าโดยจุดเริ่มต้นที่ประเทศอินเดียนะครับ
แล้วก็ไประบาดที่ยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับเข้าสู่ประเทศไทยหลังจากการระบาดในประเทศทางตะวันตกนะครับ
ขณะนั้นเนี่ยมีการกักตัวผู้เดินทางจากต่างประเทศเช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันกับสายพันธุโอมิครอนก็เช่นเดียวกันนะครับผม
ในขณะที่ยุโรปแล้วก็อเมริกาเนี่ยได้ระบาดผ่านไปพ้นเรียบร้อยแล้ว
และตอนนี้ทางอเมริกาแล้วก็ทางตะวันตกเนี่ยกำลังทั่วโลก
คาดว่าต่อไปเนี่ยเราคงระบาดตามมานะครับ
สายพันธุ์ดังกล่าวจะดื้อต่อภูมิต้านทานเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ที่เราได้ระบาดผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย
หรือจีนตามหลังเราคนไทยส่วนใหญ่จะติดเชื้อ
จะมีภูมิต้านทานต่อวันต่อตัวนี้แล้วนะครับ

แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่
ที่ประเทศจีนเนี่ยโดยเฉพาะที่มีการระบาดในผู้ป่วยจำนวนมาก
โอกาสเกิดสายพันธุ์ใหม่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักไว้ด้วยนะครับ

จะให้ตรวจหรือว่าป้องกันในขณะนี้เนี่ย
ที่เราได้ระบาดผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ประเทศต้นทางที่น่าจะตรวจนะครับ
พื่อปกป้องนะฮะการป้องกันสายพันธุ์ใหม่ของเรา
ควรจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีในประเทศไทยนั่นเอง
เพื่อปกป้องการระบาดในประเทศไทยให้ช้าที่สุดนะครับ
และทั่วโลกเนี่ยก็ยอมรับว่าสายพันธุ์นี้ยังคงระบาดอยู่ณขณะนี้นะครับ
ยิ่งมี โอกาสเสี่ยงติด ซ้ำ เออคือคนอะส่งต่อกันเยอะมันเป็นบทความที่ออกมาจากทางสหรัฐอเมริกา มัน มีเอฟเฟกต์ ติดซ้ำ
คนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาแล้วที่ฉันฉีดบูสเตอร์ไปที่ฉันติดจะยังไง
เรื่องนี้นะคะทางโฆษกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาออกมาชี้แจงเลยว่า
ไอ้ข้อมูลที่ออกมานี้เนี่ยมันยังไม่ได้รับการรับรองในวารสารการแพทย์อย่างเป็นสากลหรืออย่างเป็นทางการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นคงพูดไม่ได้
คือโฆษกระทรวงสาธารณสุขพูดเลยว่าไม่น่าเชื่อถือใช้คำนี้
เพิ่มความเสี่ยงติดโควิดสิบเก้าซ้ำ
คือวรสารอันนี้เนี่ยขออภัยข้อมูลนี้เนี่ยนะคะ
หนึ่งยังไม่ได้รับการประเมินรับรองจากผู้เชี่ยวชาญ
สองยังไม่ได้รับการยอมรับให้เผยแพร่ตามมาตรฐานวิชาการด้วย
และสามไม่สามารถเอามาใช้วัดกับประเทศไทยได้
ถามว่าทำไมปัจจัยแวดล้อมมันต่างกันเยอะมาก
เพราะสถานการณ์มาตรการการป้องกันควบคุมโรคด้านระบาดวิทยา
พฤติกรรมสุขภาพของประชากรประชากรทั้งของ ไทยและอเมริกาเนี่ย ครับผม
ต่างกันสิ้นเชิงเลยค่ะคือไทยเราเนี่ย
เรายังเน้นมาตรการเรื่องการสวมหน้ากากอนามัย
เรื่องระบบการรักษาพยาบาลเรื่องการควบคุมโรค
แล้วก็สายพันธุ์ของเชื้อที่ระบาดที่มันต่างกันถูกไหมคะ
แต่อเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้บังคับแล้วไง เรื่องหน้ากงหน้ากาก อ่าใช่
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมต่างกันความเสี่ยงก็จะต่างกันด้วย
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าที่อเมริกาเนี่ย
ผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้นมากกว่า สาม เข็ม
เป็นกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงสูง
เพราะฉะนั้นคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงสูงก็จะมีโอกาสติดซ้ำสูงกว่าคนทั่วไป
เพราะฉะนั้นผลการศึกษานี้เนี่ยมันมีประโยชน์
แง่การสนับสนุนให้มีการศึกษาเพิ่มเติม
เรื่องการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้รอบด้านมากขึ้น
จะได้มีข้อสรุปสำคัญในการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น
โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอย่างผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัว
ว่าควรจะฉีดเข็มกระตุ้นเหมาะสมที่กี่เข็ม
ระยะห่างที่จะเกิดประโยชน์สูงสุด
เช่นเดียวกันกับกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ปัจจุบันเนี่ย
ฉีดกระตุ้นกันทุกปีต้นปีอย่างนี้ถูกไหมคะ
ก็เป็นข้อมูลทางวิชาการที่เป็นที่ยอมรับกันไปทั่วโลกแล้ว
โควิดเข็มกระตุ้นที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ
ที่เป็นข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยลดโอกาสเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิต
คือสรุปง่ายก็คือว่ามันยังไม่คอนเฟิร์ม
ยังไม่ได้ถูกได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญ
หรือว่าตามมาตรฐานของวรสารสากลโลก
ว่านี่คือข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนมันคือข้อมูลจากคลินิกคลินิกหนึ่งเฉย
ถ้าเอาข้อมูลที่ได้รับการรองรับชัดเจนยืนยันแล้วตามมาตรฐานสากล
ก็คือว่าบูสเตอร์ สามารถช่วยป้องกันอาการติดเชื้อที่หนัก
แล้วก็เสียชีวิตได้ แล้วก็ควรจะบูสเตอร์กันอย่างน้อยประมาณ สี่ เข็ม
หมายถึงว่าฉีดไปแล้วก็บูสให้ได้ประมาณสักสี่เข็ม
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นแค่ข้อมูลทางคลินิก
แค่คลินิกหนึ่งเพราะฉะนั้นการบูสเตอร์ก็ยังสำคัญในการที่จะป้องกัน
แล้วก็รวมถึงไม่ให้บัตรเรา คือมันยังไม่มีทางที่ดีกว่านี้
เอาตรงนะวันนี้โอเคแหละในอนาคตปีนี้เขาบอกมันอาจจะมีทางที่ดีกว่านี้
แต่เบื้องต้นมันก็ยังต้องใช้วัคซีนอยู่แม้กระทั่งไปเมืองนอกเมืองนา

เพราะเกาหลีไม่ตรวจนี่หนูไปเกาหลีอะไม่ไม่ดูไอ้นี่ด้วยนะไอ้เขาเรียกอะไรวัคซีนพาสพาสปอร์ตก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ฟรีเลยฟรี
ที่ฉีดไปสองเข็มแล้ววัคซีน

ฉีดครบสี่แล้วอยากจะบูสเพิ่มอันนี้ลองปรึกษาคุณหมอดู

รถไฟบางซื่อคงทำด้วยทองคำหรือเปล่าคะ แดง ประดับเพชร นั่นน่ะสิ นะครับ
ล้าน เขาบอกให้เป็นจอแบบ ยังคงติดใจอยู่ ยังคงติดใจกับ สามสิบสาม ล้านอยู่กับป้ายสถานี บ้านเรา

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
วันนี้ดู ข่าว ตั้งแต่ข่าวเที่ยงมาแบบ โอ้ยคุณไอ้แจ็ค เขาพูดว่า ยัง ไงครับมด อ๋อ
คุณไอ้อ้ำพัชราภาเนี่ย โสดแล้วเหรอ?
ก็หนูอะเมื่อวานมารอเข้านิวโชว์เจอพี่แจ๊คพอดี
แล้วก็คุยกับพี่แจ๊คเรื่องพี่เอโดนขโมยกระเป๋าใช่ไหมพี่แจ๊คบอกเธอมีช็อกกว่านั้นมีใหญ่กว่านั้นก็อะไร
แล้วทำไมยายแจ๊คไม่พูดในรายการอะ นางให้หนูพูดในนิวโชว์เมื่อวาน
เขาไปบ้านคือคุณไอ้อ้ำไปบ้านเอ ใช่เขาจัดปาร์ตี้ปีใหม่ ใช่วาด
ไว้ไง เออแล้วก็เลยเป็นแบบอุ้ย ไม่ใช่วันวันเกิดเอ วัน อ่า
คงแบบจัดปาร์ตี้ที่บ้านคุณไอเอกันใช่ไหมล่ะ

มันจะเป็นคลิปที่นางใส่คัทอีกคลิปนึงเสื้อสีดำ

นี่อะ นี่นี่เอสุภาชัยคือ

ถูกแล้วคนก็ถามเรื่องนี้ทั้งวันเลยนะฮะว่าตกลงแล้ว

เนี่ย นี่ เจอไหมเจอไหม

อ่านี่อันนี้นี่ใช่เปิดเสียงเลยค่ะ เออ นี่นี่
ตังขอโทษจะเอาอีกทีหนึ่ง เอาไปไหน

ก็รู้ จะสะดุ้ง ตลอด อาบ น้ำแล้วก็รีบพุ่งมาเลย

มามา มามา มาแม่มา

สบายเลย แบบว่า

มีคนออกมานำแล้ว
คือทุกคนบอกนางคิดว่าเพื่อนทุกคนจะต้องเมาส์

เหมือนว่าตอนนี้จะได้กลิ่นไม่ดีของทั้งคู่

ได้รวมตัวเพื่อนสนิทแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย

แต่ไร้เงาของไฮโซโพก
แถมเอสุภาชัยก็ยังได้โพสต์คลิปพากันร้องเพลงวาดไว้
อันฟอโร่พก นะแล้วก็แต่พกเนี่ยเขายังตามอ้ำอยู่
ที่เธอเคยบอกไว้อย่าร้องไห้อยู่ให้ได้ถ้าเธอ
เดี๋ยวก็ดูคุณไอ้อ้ำต่อไป คือพี่แจ๊คอะเมื่อวานเมาอ้างพี่แจ๊คได้ไหม
อันนี้อ้างอิงแจ๊กกะลีนนะคะแจ๊กกะลีนบกข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
อันนี้อรัชพรไม่ได้พูดเองเขาบอกว่ามีมือที่สาม อ๋อเหรอ
พี่แจ๊คพูดย้ำพี่แจ๊คพูดว่ามีมือที่สามแต่ไม่รู้แล้วก็คือแบบวันนี้แอบเข้าไปส่องไอจีพี่อ้ำ
ที่เขาบอกว่ามือถือที่รับงานมันเสียอะไรอย่างเงี้ใช่แล้วก็คือไปเห็นแบบคอมเมนต์ที่เขาคุยเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ้ำเขียนว่าจับมือเท่ากับเพื่อนเออเดี๋ยวต้องจำไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหมไม่รู้จริง
แล้วก็มีบรรดาแฟนคลับอ้ำเขาบอกว่าสังเกตน้องอ้ำเนี่ย สามสี่ คลิปแล้วว่าน้องอ้ำยิ้มแต่ว่าในตาเศร้ามาก
มาก ไม่หรอกถ้าสมมุติอย่างนั้นจะอยู่กับเอตลอดเวลาเนี่ยแหละ จริง
ครับก็ต้องตามกันดูแล้วกันเพราะตอนนี้ก็นะฮะทั้งคู่ก็ยังแบบว่ามีแค่ข่าวลือมา
ก็เดี๋ยวต้องรอเขาออกมาคือมันเป็นเรื่องของเขาสองคนมันก็เดี๋ยวเขาก็คงพูดถ้ามันมีหรือไม่มีใดก็ตาม
เปล่าถามนาง ถามอีเอ อ่าฮะ โอ้นะฮะคนแก้ตัวยังไม่รู้เลยนะ
แจ๊กกะลีนก็นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ มดดำนะครับ

เอาเบรกนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าอาจจะรู้

ก็ล่าสุดนะครับผมนะฮะ
ว่าสาเหตุยุบวงร่ายยาวแจงผมมีอาชีพเป็นนักร้องนี่ครับ
แฟนทราบว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายของปี
และเป็นวันสุดท้ายของวงแคลชที่จะได้เล่นด้วยกันนะครับมีเสียงไหมฮะ
อ่าไปฟังฮะ พี่แบงค์อยากจะกลับไปทำอัลบั้มเดี่ยวอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ผมก็เลยรู้สึกว่า มันคงถึงเวลาแล้วมั้ง
ที่เราอาจจะรออะไรแบบ รอไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะ
รอการกลับมาอีกครั้งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะเล่นกับ Clash นะครับ
แล้วก็จะ ทำให้ดีที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ล่าสุดครับหนุ่มแบงค์นะฮะ
ได้โพสต์ข้อความพร้อมระบุว่าขอชี้แจงและอธิบายดังนี้นะครับ
จากข่าวที่วงแคลชยุบวงเนี่ยและเพราะผมเนี่ยอยากไปออกอัลบั้มเดียว
จริงเท็จเป็นอย่างไรอ่านอย่างละเอียดใต้โพสต์นี้นะครับผม
หลังจากกลับมารวมวงผมไม่เคยเสนอให้แคลสพักวง
หรือว่ายุบวงเลยปีหกหนึ่งครับหลังจากคอนเสิร์ตจบลงและทัวร์คอนเสิร์ตกันต่อ
สมาชิกบางท่านเนี่ยไม่มีเวลาเพียงพอที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตได้อย่างเต็มที่
เพราะว่ามีหน้าที่การงานส่วนตัวที่ต้องรับผิดชอบพอสมควรนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจแล้วเพราะช่วงที่แยกกันไปเนี่ย
ก่อนหน้านี้ทุกคนมีหนทางของตัวเองชัดเจนบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปได้อยู่แล้ว
จึงมีการประชุมพูดคุยกันเรื่องวาระแล้วก็ระยะเวลาของวงนั่นเองนะครับนะฮะ
แล้วก็ปีหกสองในที่ประชุมได้มีการเสนอกันว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนเปลี่ยนไป
สรุปว่าทางวงจะทัวร์กันไปอีกสองปีและพักวงนะครับ
ไปหาแรงบันดาลใจและกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองจึงค่อยกลับมารวมกันอีกครั้ง
ซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจและอีกนะครับเพราะวงดนตรีก็ทำกันแบบนี้ทั้งนั้นนะคะ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยบอกกับวงว่าผมได้ทั้งหมดนะครับพักวงก็ได้หรือจะออกทัวร์ต่อยาวๆก็ได้
ปีก็ได้ผลสรุปก็คือพักวงนั่นเองครับผม
นั่นแหละ ว่าไปก็เป็น นะฮะ อาจจะพักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเหมือนเขาที่เคยพักวงกันไปประมาณสิบปีแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่
เพราะพวกเขาอยู่กันมานานเนาะ นานกันเหลือเกิน เนาะ ใช่มันคือ ครอบครัวแหละ นะครับ
เอาล่ะเธอไปไทยรัฐนิวโชว์ไหมวันนี้
ไปค่ะแต่ว่าตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไป

เปลี่ยนชุดสวย อ่า

จิบกาแฟตั้งแต่สองทุ่มอ่านกับใคร อ่านกับพี่วันจันทร์ถึงศุกร์
กับพี่อุ๋ยภาคภูมิเสาร์อาทิตย์อ่านกับคิงค่ะ

อยู่อยู่ไหนยังไงนะคะอยู่ อยู่อ่า

ใช่พี่มิวก็จะหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์
หนูก็คือ จะแบ่งเป็นสองช่วงแล้ว อ๋อสอง part แล้ว

แล้วก็สองทุ่มถึงนู่นยาวไปยาวไปสี่ทุ่มสี่สิบเป็นหนูเป็นหนู
ทั้งช่องวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีปีใหม่ฮะ สวัสดีครับ